มาดูเรื่องราวของหมอแชมป์คุณคิงจำได้ใช่ไหมคะหมอแชมป์ซึ่งได้รับการพูดถึงพอสมควรเหมือนกัน ในเรื่องของการเสียสละและพยายามที่จะช่วยนะคะ ทุกคนที่อยู่บนเรือ ทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะ ทางด้านของพันจ่าเอกคุณากรจริยศหมอแชมป์เป็นหมอประจำเรือ หลายคนบอกเนี่ยเป็นคุณหมอที่ทำหน้าที่ช่วยเหลือเพื่อนๆจนรอดปลอดภัย เอาชูชีพไปช่วยคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้ยังไม่มีใครพบหมอแชมป์นะ ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะ
คือทีมข่าวของเราเนี่ยไปลงพื้นที่ที่บ้านของหมอแชมป์นะคุณคิง ปรากฏเราไปรู้มาว่าหมอแชมป์มีแมวสามตัว ใช่มีแมวสามตัว เพื่อนบ้านที่สนิทกันกับหมอแชมป์ดูแลน้องแมวเป็นอย่างดี ลองดูหน่อยค่ะ ครับ อ๋อเลี้ยงแมว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้อีก เออครับ เดี๋ยวเอามาให้อีกนะ โอ้แบ่งกันกิน

นี่เป็นคุณป้าข้างบ้านนะคะคุณคิงคุณผู้ชม
คือสนิทกับหมอแชมป์
ก็เวลาหมอแชมป์เนี่ยจะไปลงเรือก็จะได้รับการฝากฝังให้ช่วยดูแลแมวทั้งสามตัว

สวยด้วย แต่ตอนนี้มันคงยังไม่รู้ว่าหมอแชมป์คงไม่ได้กลับมาแล้วนะ
ก็เนี่ยแหละค่ะเพื่อนบ้านเอาปลาทูไปให้ค่ะ
เอาไปให้กินแล้วก็ยังมีการภาวนาขอให้หมอแชมป์กลับบ้านอย่างปลอดภัย
คุณผู้ชมคะคือหลายคนก็อย่างที่บอกโดยเฉพาะ บอกว่าภาวนาขอสวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรของน้องแชมป์ขอให้น้องปลอดภัยสาธุ
คุณวีรยุทธ์ปราณีค่ะเป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปที่บ้านพักก็อย่างที่เห็นภาพ
หมอแชมป์บ้านเนี้ยเป็นบ้านไม้สองชั้นนะคะ เจอกับป้านกค่ะป้านกเป็นเพื่อนบ้านนะคะ เปิดประตูให้ทีมข่าวเข้าไปหลังบ้าน ก็ไปเห็นเลยแมวสามตัวเนี่ยยังอยู่ในบ้าน ปลอดภัยดีค่ะ กินอิ่มนอนหลับ ก็มันก็คงรอเจ้าของกลับมาแหละนะคะ
ป้านกบอกแบบนี้แมวสามตัวเนี้ยป้ารู้ชื่อแค่ตัวเดียวนะก็คือเจ้าเพชรเจ้าเพชรมันเป็นแมวสีขาวเพศผู้มันจะใส่ปลอกคอสีฟ้า อะดูเจ้าเพชรเจ้าเพชรตัวซ้ายมือส่วนอีกสองตัวป้านกบอกว่าไม่รู้ชื่อแต่ก็เป็นสีขาวตัวเมียตัวนึงแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนตัวผู้ป้านกบอกเออไม่รู้เหมือนกันนะว่าชื่ออะไร เวลาที่หมอแชมป์ไปลงเรือป้านกบอกว่าจะทำหน้าที่เอาอาหารมาให้แมวทั้งสามตัวบางวันเพื่อนๆของหมอเองก็เอาอาหารมาช่วยเลี้ยงเหมือนกันวันที่หมอแชมป์จะออกเดินทางไป
พร้อมกับเรือหลวงสุโขทัยป้านนกบอกเลยมากินข้าวกระเพราหมูกรอบที่ร้านตามสั่งของป้าด้วยนะแล้วก็บอกป้าด้วยป้าครับเดี๋ยวผมจะไปลงเรือฝากดูแลแมวให้ผมด้วยนะป้าป้านนกบอกด้วยนะว่าวันนั้นเนี่ยหมอแชมป์ซื้อขนมปังไปห้าก้อนค่ะคุณกิ่งครับมีกาแฟเป็นสำเร็จรูปนะหนึ่งกระป๋องอืมแล้วก็ยังมีบ
ห่วงหมอแชมป์มากๆและภาวนาขอให้หมอแชมป์รอดปลอดภัยแมวทั้งสามตัวเขาบอกทุกวันเนี้ยมันจะมานั่งรอหมอแชมป์ที่หน้าระเบียงบ้านป้านกบอกเห็นแล้วสงสารจริงๆคิดถึงหมอแชมป์จนน้ำตาไหลขอให้หมอแชมป์ไม่เป็นอะไรค่ะ
หมอไฟเขาไปดูมาหมอไพ่ยิปซีอะเขาบอกว่ายังอยู่แต่ว่า ออกไม่ได้ไงเหมือนก็ติดอะไรอยู่อะ
เขาก็เฟี่ยงไพ่ยิปซีเขาบอกยังไม่ตายยังอยู่น่าจะติดอยู่ที่ไหนเนี่ยที่เกาะหรืออะไรอะ
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปนั่งข้างบนหน้าต่างนั่งมองรอบอกโอ้เดี๋ยวพ่อก็มานะแม่ก็ว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็มาแล้วลูกเช้ามาเราเปิดบ้านมาก็มองแชมป์เอ้ยกลับมาทันทีละลูกหนูไปเที่ยวไหนอะ กลับ
มาได้แล้วก็พูดอย่างเงี้ยทุกวันอะรักเหมือนลูกอะแหละก็ร้องไห้บางวันอะ
มองนั่งทำของเนี่ยมาเราก็หันมาก็ บอกไม่ถูกอะ
เหมือนมันวิวไงไม่รู้อะใช่ไหมแต่เราก็คิดว่าเขายังอยู่

เป็นเพื่อนบ้านที่คงจะมีการช่วยเหลือเอื้ออาทรกันก็สนิทกันดูแลแมวให้กัน
ป้านกเนี่ยพูดไปร้องไห้ไปนะคะทางฝั่งของพี่สาวของหมอแชมป์บ้างค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้หมอแชมป์น่าจะยังมีชีวิตอยู่ เพราะหมอแชมป์เป็นถึงมนุษย์กบ
และเป็นครูสอนกู้ภัยทางน้ำเชื่อว่ามีทักษะการเอาตัวรอดได้
ก่อนออกเรือหมอแชมป์มีการพูดขึ้นมาว่าผมจะอยู่บนเรือจนเกษียณ
แล้วก็จะเป็นสนิมเกาะสมอเรือไปตลอดเลยแต่เธอบอกเธอไม่อยากเก็บคำนี้
มาคิดไปในทางไม่ดี ขอแค่ตอนนี้ให้มีปาฏิหาริย์ก็พอ ครับ
ทุกวันนี้สวดมนต์ภาวนาทุกวันขอให้หมอแชมป์รอดปลอดภัยค่ะ
เขาบอกว่าพี่ถ้าผมอยู่แล้วสบายใจนะผมจะอยู่เกษียณไปพร้อมกับเรือเลย
ผมจะเป็นสนิมเกาะสมออยู่กับเรือสุโขทัยเลย
เขาไม่ขอขึ้นเขาบอกอย่างเงี้ยเวลาเขาพูดเรื่องขึ้นไม่ขึ้น
ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเขาบอกอย่างนี้อย่าคิดมาก
แต่เราก็เอกใจตั้งแต่วันนั้นแต่แต่ว่าก็ไปคุยกับพี่กำลังพลอีกคนนึง
ก็บอกว่าน้องก็พูดอย่างงี้เหมือนกันก็พี่ก็ได้ซื้อพวกปลาทูไปให้
และสัญญาว่าจะซื้อปลาทูไปให้รอจนกว่าน้องแชมป์จะกลับบ้านนะคะ